สอนรามค่ะล่าสุดค่ะเจอมือดีหรือว่ามือไม่ดีดีกว่านะ
ใช่ค่ะไปปลอมแปลงไอจีเขาค่ะงานนี้เจ้าตัวบอกเลยนะ
อยู่วงการนี้มานานไอ้เรื่องปลอมไอจีเนี่ยเอ้าก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
พี่หนุ่มเนี่ยเล่าให้ฟังว่าแฟนคลับไปเจอมาแล้วก็แคปมาบอกค่ะ
แถมทักข้อความไปหาด้วยแฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยมันแปลก
พี่หนุ่มเขาก็ไม่เคยมีสเต็ปนี้หรือเปล่าทำไมพี่หนุ่มเนี่ยทักมาแบบนี้
สรุปค่ะถึงบังอ้อไปเลยไอจีตัวปลอมที่ทักไปตัวปลอม
ของพี่หนุ่มตัวจริงต้องเป็นแบบว่าติ๊กถูกอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะนะคุณผู้ชมพี่หนุ่มเนี่ยบอกเลยว่าครั้งนี้ก็ยังปล่อยได้นะ
แต่ถ้ามีอีกนะโอ้โหรับรองนะเจอดำเนินคดีแน่นอนจ้า
เขาเนี่ยเป็นเป็นแอคเคาน์ปลอมพอ
พอบ้านสอนรามแฟนคลับรู้
เพจสอนรามแฟนคลับรู้อินสตาแกรมสอนรามแฟนคลับรู้
แฟนคลับทุกคนรู้ก็เหมือนกับรีพอร์ตกลับไป

เขาก็คงจะเห็นว่ามันผิดกฎหมายแหละ
แอคเคาน์มันก็เลยเด้งหายไป ก็เลยปลิวไปแล้ว ใช่เราก็เลยไม่สามารถที่จะจะเอาหลักฐาน
ซึ่งก็เป็นโชคดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย
ถ้าปล่อยให้ทุกอย่างมันยืดยาวไปเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการแบบ เงินทอง เรื่องเงินบริจาคอะไรอย่าง

จากนี้มันยังเกิดเคสอย่างนี้อีกพี่หนุ่มจะดำเนินคดีไหมคะพี่
ดำเนินคดีสิครับครับ ก็คือมีเตรียมเตรียมตัวแล้ว
ระวังกันแล้วกันนะถ้าทำอย่างนี้มันไม่น่ารักเลยนะจ๊ะ
อย่ามาปลอมกันเจอพี่หนุ่มแบบนี้ค่ะ
ก็ถามถึงน้องวีจินิดนึงลูกสาวคนสวยค่ะ
ช่วงนี้กำลังน่ารักเลยดิฉันดูคลิปบ่อย

เห็นในไอจีค่ะกำลังเข้าสู่วัยสดใสเลยนะคะ
ดูสิโอ้โหยิ้มสดใสมากเลยนะคะ
ดวงตาเป็นประกายเลยคุณผู้ชมดูซะก่อน

ผิวพันธุ์ดีนะหน้าตาเหมือนคุณพ่อเหมือนกัน
พี่หนุ่มบอกว่าหลังสงการปีนี้ค่ะน้องพร้อมไปโรงเรียนแล้วนะคะ

ส่วนเรื่องความห่วงความกังวลเรื่องโควิดต่างเนี่ย
พี่หนุ่มเขาก็สำรวจตรวจสอบเรียบร้อยเลย
โรงเรียนเนี่ยเขาได้มาตรฐานอย่างดีเยี่ยมเลยเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะ
ส่วนการพบเจอกันค่ะของน้องวีจิกับทางคุณแม่เขานะคะ
พี่หนุ่มค่ะยืนยันให้พบเจอกันตามปกติ
ภายใต้ข้อตกลงที่พูดคุยกันลงตัวนะคะ

เจอเดือนละสองครั้งครับครับ
แต่ก็แล้วก็วีจิก็จะไปเล่นกับคุณแม่ครับผมวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ฮะ
สามารถมารับไปเที่ยวได้ห้างได้หรือยังไงเอ่ย
ไปเที่ยวยังครับเพราะว่าผมเองไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเลย
เรื่องที่คุณแม่เข้ามาเจอเป็นเรื่องปกติครับ
ไม่ได้มีการทำอะไรเลยก็อนุญาตตลอด
เป็นคุณพ่อนะคะแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะ